ในร้านสะดวกซื้อมันก็เป็นส่วนรวมของเหตุการณ์แปลก

อ่านข่าวไปก็อยู่ในร้านพวกนี้ส่วนใหญ่นะคุณผู้ชม

เขาก็ไปพูดเอะอะโวยวายกับพนักงาน

เรื่องของพระพุทธเจ้าอะไรแบบนี้
แล้วฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับคุณผู้ชมเอาเรื่องของศาสนามาเกี่ยวข้อง
มีคนเข้าไปเตือนก็ไปทำร้ายไปทุบตีเขาด้วยนะฮะ
ไปดูภาพเหตุการณ์เลยครับ ไม่แล้วพี่ไปทำร้ายร่างกายเขาได้ไงคะ มึงเขาดูหรอก พี่ไปทำร้ายร่างกายเขาได้ไงคะ แจ้งความเลย มันมีกล้องวงจรปิดนะพี่
ทำพระองค์เสียใจที่สุดเลยอะไร งง ไม่รู้เขาเขาเป็นพระมหาเทวีเจ้าหรือเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ พระองค์ไหนอะคะ

ก็อันตรายกับผู้คนที่อยู่รอบข้างเขาทั้งพนักงานทั้งคนที่อยู่ข้างเขาเนี่ย
อันนี้คือร้านสะดวกซื้อใต้คอนโดย่านพระรามเก้านะคุณผู้ชมในกรุงเทพนะ
ผู้ชายคนนี้เขาเดินไปแล้วก็เนี่ย

ไปนั่นไปนี่มั่วซั่วไปหมดเลยนะฮะ

ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาแล้วล่ะนะฮะ
อย่าดังเดี๋ยวจัดให้นำเรื่องนี้คลิปนี้ไปโพสต์ต่อเตือนภัย
วันนี้แค่อารวาสวันหน้าเขาอาจจะทำร้ายร่างกายถึงขั้นกับเลือดตดยางออกก็ได้คุณผู้ชม
อยากจะให้น้องพนักงานไปฟ้องเรื่องของการคุกคามดูหมินซึ่งหน้า
นะฮะหลังถ่ายคลิปนี้หลังโพสต์ออกไปเนี่ย
ชาวเน็ตก็บอกว่ามันก็น่าเห็นใจทั้งพนักงานเอ่ยทั้งลูกค้าเอ่ยที่จะต้องมารองรับอารมณ์คนแบบนี้
ซึ่งแน่นอนผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับ
ใครที่รู้จักเขาอะไรก็พาเขาไปรักษาซะดีกว่านะครับ